นี่คือคำถามแรกของคุณครับผม
อุปกรณ์เครื่องมือช่างปกตินี่ซ่อมกันเก่งไหมคะ?
ก็ อันนี้เลยดีกว่าครับ
ผมเนี่ยจำหน่ายอุปกรณ์พวกนี้อยู่เหมือน

น้อง จำหน่ายนี่เองติด ครับ
มาถึงอุปกรณ์ช่างของพี่บอลนี่อะไรนะ
นี่คือโครงเลื่อยนะฮะช่างทองด้ามไฟเบอร์ครับ
ค่ะ ราคาคำว่าไฟเบอร์ดูเหมือนจะเป็นราคาสูง
แต่ผมบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดครับ

มันจะมาสู้ไขควงหัวแบนได้ไง

ราคาถูกที่สุดที่เอามาเนี่ย

ดูแล้วสภาพใกล้พังแล้วนะสามคนนี้นะ
สำหรับอันนี้นะฮะเลื่อยครับ ค่ะ
ผมว่าน่าจะราคาแพงสุด

เพราะว่า อุปกรณ์มันหลายชิ้นไงครับ

ค้อนค้อนนี่ขายเป็นเขาขายเป็นปอนด์ครับ
ถ้าตามที่ผมเห็นนะครับ

ตอน ลังเลระหว่างอะไรกับอะไร

เอางี้เอางี้ตอบสองครั้งไป

แต่คุณจะใช้ตัวช่วยในการตอบสองครั้ง
เอาชัวร์ชัวร์ เอา ชัวร์เอาชัวร์เอา ชัวร์ครับ

สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มา
ขอบคุณมากเลยอะไรวะเนี่ย อะจะตอบได้สองครั้ง คืนเข้าไปคืนเข้าไป
จะตอบอะไรกับอะไรคะ อะผมเลือกอันนี้ ไขควงปากแบนคุณแจ็คเลือกอะไร อ้าวตอนแรกตัดออกแล้วแสดงว่าคุณเป็นคนเรื่อยๆนะเนี่ยคุณแจ็ค อ๋อเป็นคนเรื่อยๆนะค้อนหัวยางคือสินค้าที่คุณไม่ได้เลือกงั้นเป๊กจะเฉลยที่ ไขควงที่คุณเลือกเป็นหนึ่งในตัวช่วยนะคะที่เลือกตอบได้สองครั้งไขควงหัวแบนที่คุณเอกกี้และคุณแจ็คเลือกราคาอยู่ผมเลือกเลื่อย ใช่ผมเรื่อยๆ ครับผมที่ หนึ่งร้อยสิบห้า
บาท และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกอีกอันหนึ่งในตัวช่วยตอบได้สองครั้งคือโครงเลื่อย

ค้อนหัวยางของคุณต้องแพงกว่าหกสิบเจ็ดบาท
และราคาอยู่ที่
ข้อแรกเท่านั้นเองนะคะ

ค้อนหัวยางอยู่ที่
ใบเลื่อยราคาถูกที่สุดค่ะ

สะสมไปแล้วค่ะคุณเอกกี้กับคุณแจ็ค สองพัน บาท
หนุ่มคะต้องตั้งสติให้ดีค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยคุณเหลือหนึ่งตัวช่วยแล้วนะคะ

ที่จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ข้อเมื่อกี้เฉียดไปแล้วเสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วย
ข้อนี้ต้องตั้งใจฟังข้อมูลจากผู้ทรงภูมิตรงนี้ให้ดี
ครับผม และนี่คือชาเขียวครับผม

ชาเขียวรสน้ำผึ้งมะนาวห้าร้อยมิลลิลิตรครับ ครับ

ของผมนี่ก็ชาเขียวฮะสไตล์ญี่ปุ่นครับผม

นี่ สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตรราคาถูกถูก
น้าเบิร์ดนี่ใช้ประจำเลยเทน้ำทิ้งแล้วเอาขวดไปทำอะไรไม่รู้ ก็ กลิ่นมันหอม

เอาขวดไปตีหัว
เอาขวดไปเล่นตะกร้อกับคุณพ่อมัน เออ

นี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ทั้งสามท่านด้วยค่ะ เชิญรับขวดเข้า ขอบคุณครับ

ไม่รู้ค่ะ คือ อันเนี้ย

แต่ผมไม่เคยสังเกตราคาไง

ไม่ใช้สมองไง ใช้แต่เงิน
เมื่อกี้เนี้ยมึงใช้สมอง เริ่มแตกแยกแต่ข้อสองแล้วค่ะคุณผู้ชม ผมวิเคราะห์อย่างนี้ดีกว่า
วิเคราะห์มาค่ะคุณแจ็ค อันนี้คือไซส์ของขวดอะอันนี้
คือห้าร้อยมิลลิลิตร ขวดมันเท่ากัน ถึงจะคนละรสชาติผม อืมอ่า
คิดว่ามันน่าจะราคาเท่ากัน แล้วอันสุดท้ายล่ะคะที่สาม

ยืนยันเลยครับ เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือก

ถ้าคุณตอบผิดกลับบ้านทันที

และ ชาเขียวรสต้นตำรับห้าร้อยมิลลิลิตรที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

งั้น
และ ชาเขียวรสน้ำผึ้งมะนาวห้าร้อยมิลลิลิตรที่คุณไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่ายี่สิบบาท
และชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวอยู่ที่

คำถามข้อต่อไปค่ะ
จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ชีวิตไม่เคยเหงาเพราะมีเขาอยู่เสมอ
ก่อนจะมีเราแนะนำให้อาบน้ำก่อนดีกว่า

แต่ว่านี่คือผลิตภัณฑ์อาบน้ำยี่ห้อ

เป็นฟองน้ำขัดหน้าแพ็คสองชิ้น
อันที่สองเป็นหมวกคุมผมอาบน้ำ
อันที่สามนี้ค่ะเป็นฟองน้ำขัดตัว

ผลิตภัณฑ์อาบน้ำทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
อันนี้ขัดหน้า

เพราะว่า หน้ามันเป็นอะไรที่ sensitive มาก คิดว่ามันควร อืม

อุ้ย มันก็ดูแบบ เป็นไง เป็นไงอะนุ่ม
ไหม แกะดูได้ค่ะ อันนี้นะ
ตอนนี้เราเหลือในในใจตอนนี้เราเหลือสอง อัน ค่ะ

เหลือหมวกคุมผมกับใยขัดตัว
ผมว่าใจขัดตัวถูกกว่าถูกสุด

คุณแจ็คและคุณเอกกี้

ใยขัดตัวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

และหมวกคุมผมอาบน้ำที่คุณไม่ได้เลือก

ฟองน้ำขัดหน้าแพ็คสองชิ้น

และราคาอยู่ที่

และใยขัดตัวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
รับเลยค่ะผ่านข้อที่สามมาแล้ว แปดพัน บาท

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
จัดดินะจัดจัดนะจัด

จัดตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มีใครมาซื้อที
ลูกค้าบ่นมาซื้อไปมีรอยฟันน้าเยอะเลยนะผลไม้เนี่ย
เอ้ากูก็ต้องชิมก่อนได้หวานไหม

เบาๆเถอะมีพระอภัย
พี่พระอภัยผีเสื้อหูจะแตกอยู่แล้ว เอ๊ะ

เขาเป่าครุยไม่ได้ปี

เออ

ไปซักไป กูจะขายของ เออ เห็นใจบังหน่อยบัง ตกงานอยู่ช่วงนี้ บังตกงาน เอ เกลียดอะไรอยู่ดีๆก็เอาเงินไปฉกตาอะไรนะ บางตกงาน
บังไม่ไปขายถั่วล่ะ นี่ฉันแนะ

ให้ไปขายถั่ว นี่เชื่อไหมไป
ขายแถวเสาชิงช้า ไม่เกินห้าทีถ่วม
หมด อ๋อ ขายดี นกพิราบ
ลุมจริงกินหมด เมื่อก่อนนะบังอะ

เต้นให้ดูดิ เฮ โตซิตี้ ไอ โตลิเก โตลิเก สรามสราม
สราม ใช่เลย เอาเต้นอีกแล้ว ปั๊บ มึงเต้น
บังหาอาชีพไงหาอาชีพ
เอ้ามึงอยากทำอาชีพอะไรอะ

ล้างมือด้วยนะ

นี่ น้ำตาลมิตรผลทรายขาวราคาถูกที่สุด
ในเมื่อจะขายโรตีมันก็ต้องมีหนี้ด้วยสิ

และนี่คือไข่ไก่สด

กที่สุด